สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมชัยรัตน์ถมยานะครับ
ติดตามประเด็นร้อนรอบวันในแบบเจาะลึกทั้งในและต่างประเทศ
ที่จะทำให้ไม่พลาดข่าวสำคัญของวัน
ในเวลา ยี่สิบสาม นาฬิกาตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ
คุณผู้ชมสามารถที่จะร่วมแสดงความคิดเห็นผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวีได้
เหตุเพลิงไหม้หอพักนักเรียนหญิงที่โรงเรียนพิทักษ์เกียรติวิทยาจังหวัดเชียงราย
ซึ่งก็ทำให้มีคนเสียชีวิตไป สิบเจ็ด คน
ก็ถือว่าเป็นเหตุที่สะเทือนใจนะครับ
ที่ตำรวจได้เร่งหาคำตอบถึงสาเหตุของเพลิงไหม้
รวมไปถึงขั้นตอนในการช่วยเหลือ
โดยในวันนี้ก็ได้มีการเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องไปสอบสวนเพิ่มเติม
ขณะที่เบื้องต้นคาดว่าต้นเพลิงน่าจะอยู่ที่ชั้นล่าง
แต่ก็ต้องรอการพิสูจน์หลักฐานที่ชัดเจนก่อนนะครับ
เนื่องจากว่าเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน
เพื่อไม่ให้มีผลกระทบทางจิตใจ
พนักงานสอบสวนทยอยเรียกสอบปากคำผู้เสียหายทั้งหมดนะครับ
โดยเฉพาะนางสาวสุชาดาแซ่มั่วอายุ ยี่สิบสอง ปี
ซึ่งเป็นครูเวรที่นอนเฝ้าเด็กในคืนเกิดเหตุแล้วก็บาดเจ็บ
รวมถึงแม่บ้านที่ตามปกติจะอยู่ชั้นล่าง
แต่ว่าช่วงเกิดเหตุได้ออกจากบ้านพักหลังดังกล่าว
นางสาวสุชาดาเล่านะครับว่าคืนเกิดเหตุได้นอนพักกับเด็กอยู่ในห้องตามปกติ

แต่ว่ามีเด็กหญิงคนหนึ่งตะโกนเรียกเพื่อน
และแจ้งให้ตัวเองทราบว่าไฟไหม้
นำเด็กไปที่หน้าต่างนำเสื้อผ้าผูกติดกัน
เพื่อโรยตัวลงไปทีละคน
รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า ระบุนะครับว่าประตูบ้านพักไม่ได้ปิดจากด้านนอก
แต่ว่าสาเหตุที่เด็กไม่สามารถหลบหนีออกจากทางบันไดปกติ
ก็เพราะว่าไฟไหม้ลุกบริเวณดังกล่าวอย่างหนัก
จึงต้องใช้การโรยตัวออกทางหน้าต่างชั้น
แล้วก็เกิดความสูญเสียดังกล่าวขึ้น
ไปแหละแต่ว่าจะล็อกเนี่ยมันล็อกด้านนอกล็อกไม่ได้ ล็อกด้านในอย่างเดียว ทีนี้เหตุที่เด็กเนี่ยวิ่งวิ่งลงมาไม่ได้เพราะว่า เพลิงเนี่ยมันไหม้ค่อนข้างจะรุนแรง
ก็เลยโรยตัวลงมาทางหน้าต่างชั้นสอง
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้ายอมรับนะครับว่าคดีนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อน
ต้องดำเนินการอย่างละเอียดเพื่อไม่ให้มีผลกระทบทางด้านจิตใจ
ขณะนี้ก็เริ่มทราบสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้
และจุดที่เป็นต้นเพลิงชั้นล่างของตัวบ้านแล้ว
แต่ว่าต้องรอคำตอบอย่างเป็นลายลักษณอักษรจากหน่วยงานพิสูจน์หลักฐาน
จึงจะสามารถสรุปผลให้ชัดเจนได้นะครับ
โดยตลอดทั้งวันบริเวณบ้านพักโรงเรียน
ก็ยังมีญาติและผู้ปกครองพากันไปนั่งร้องไห้
แล้วก็เก็บรองเท้าลูกหลานที่วางเอาไว้หน้าหอ
เนื่องจากว่ายังทำใจไม่ได้ครับ

หน่วยงานภาครัฐได้ลงพื้นที่มอบเงินให้กับครอบครัว
ส่วนผู้ปกครองของเด็กนักเรียนที่เสียชีวิต
ก็ได้เดินทางมารับศพไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนา
ในเรื่องของแนวทางการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำนะครับ
สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
รับครับว่ายังไม่มีระเบียบกลางที่ใช้ดูแลหอพัก
แต่ว่าหลังจากนี้อาจจะต้องหารือกันอีกครั้ง

เพื่อใช้สำหรับดูแลหอพักภายในโรงเรียน
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ผู้ปกครองและญาตินักเรียนที่เสียชีวิต
จากเหตุเพลิงไหม้อาคารมูลนิธิพันธกิจสุขสรรค์
ได้เดินทางมารับศพนักเรียนทั้งสี่คน
ภายในโรงพยาบาลเวียงป่าเป้า
เพื่อนำไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนา
ส่วนศพของนักเรียนที่เสียชีวิตอีก สิบสาม คน
ต้องรอการพิสูจน์ตรวจสอบอัตลักษณ์
คาดว่าจะใช้เวลาไม่เกินสองสัปดาห์
ทั้งนี้ยังได้มีการทำพิธีสวดถอน
สวดส่งดวงวิญญาณให้ไปสู่สุขติ
ประเพณีชาวล้านนา
โดยได้นิมนต์พระสงฆ์จำนวนกว่าหนึ่งร้อยรูป
จากวัดในอำเภอเวียงป่าเป้า

นางนภาเศรษฐกรอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชน
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ลงพื้นที่พร้อมกับหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุล
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
พบปะผู้ปกครองนักเรียนภายในหอประชุมอำเภอเวียงป่าเป้า

พร้อมทั้งได้จัดส่งทีมนักจิตแพทย์ลงมาพูดคุย
กับครอบครัวผู้เสียชีวิตและเด็กที่รอดชีวิตจากเหตุเพลิงไหม้
เพื่อเยียวยาสภาพจิตใจ
พร้อมทั้งติดตามการดำเนินการช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องทั้ง สามสิบหก ครอบครัว
จากพื้นที่ สาม จังหวัด คือเชียงราย เชียงใหม่ และแม่ฮ่องสอน
ด้านนายสุเทพชิตยวงศ์รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน

ขณะนี้เตรียมจัดส่งหนังสือแนวทางปฏิบัติ
และมาตรการในการรักษาความปลอดภัยในสถานศึกษาให้กับทุกโรงเรียน
เพื่อดูแลความปลอดภัยของสถานที่เรียน
จุดเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุและภัยพิบัติทางธรรมชาติต่างๆ
ให้มีการดูแลอย่างทั่วถึง
โดยเฉพาะนักเรียนที่อยู่ประจำหอพัก
สำหรับโรงเรียนที่อยู่ภายใต้การดูแลของสพท.
ที่มีหอพักนักเรียนซึ่งแบ่งเป็นแบบทั่วไป
และโครงการเด็กพักนอน
โดยหอพักแบบทั่วไปมีห้องพักทั้งหมดจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ หลัง
ส่วนโครงการเด็กพักนอนในพื้นที่ธุรกันดาร
เป็นนักเรียนที่ไม่สามารถเดินทางไปกลับโรงเรียนได้
จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด โรงเรียน รวมมีนักเรียนจำนวน สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสอง คน
แบ่งเป็นประถมศึกษา หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบ คน
มัธยมต้น หนึ่งหมื่นสองพันยี่สิบแปด คน
และมัธยมปลาย ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ คน
สำหรับระเบียบการดูแลหอพัก
สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ยังไม่มีระเบียบกลางที่ใช้ดูแลหอพัก
จะขึ้นอยู่กับหน่วยงานที่ดูแลหอพัก
ในการกำหนดเงื่อนไขขึ้นมาดูแลเฉพาะ
แต่อยู่ใต้กรอบพระราชบัญญัติหอพักปี สองพันห้า
ซึ่งขณะนี้ทางสพทมีเพียงระเบียบการดูแลสถานศึกษาเท่านั้น
แต่หลังจากนี้อาจจะต้องหารือกันอีกครั้ง

เพื่อใช้สำหรับดูแลหอพักภายในโรงเรียน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน